สถานการณ์โควิดทำชีวิตปังคือไม่ใช่ปังปุริเยแต่ว่าเป็นปังปินาศ
พังเรียบร้อยแล้วฮะทำให้เซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อก่อนนี้เป็นตัวท็อปของโรงงาน
ของบริษัทตอนนี้เนี่ยต้องผันชีวิตตัวเองมาขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแล้วฮะ
ต้องทำอย่างนี้โอ้โหมีจานหมุนเนี่ยเหรอ ทำซะน่าทานเชีย แต่แต่น่าทาน
เล็กแห้งฮะ หรือไอ้มาม่า เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นมีหมด อันนี้เส้น
จะเป็นแห้งจะเป็นน้ำนี่คือร้านพี่นันอยู่ริมทุ่งนาริมทุ่งนาถนนบ้านกลุ่ม
เราไม่รู้จักหรอกพูดไป หลังวัดเหนือบางแพอำเภอบางแพราชบุรี
ลูกค้าสามารถมานั่งรับประทานก๋วยเตี๋ยวแล้วขาห้อยลงมา
จะสะบัดขาแล้วแต่กี่องศาเท่าที่ชอบ และบรรยากาศเนี่ย
ถ้าวันไหนฝนตกนะมันจะยิ่งได้กลิ่นอายกลิ่นดิน
มันลอยมาจากคลุ้งท้องนาครับสัมผัสบรรยากาศแบบเต็มเต็ม
ธรรมชาติล้วนร้านของใครนะพี่นันพี่นันสุนันทาหอมขจร
เมื่อก่อนเมื่อก่อนแปลว่าอะไรปีก่อนเออปีก่อนเองใช่
โควิดเพิ่งมารุนแรงเมื่อปีก่อนนี่เองฮะเมื่อก่อนกับสามีเนี่ย
เป็นบัดดี้คู่หูนักขายนะเป็นตัวท็อปของโรงงานของบริษัท
ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่ โอ้โหขายของไง เป็น top sales
เป็นเซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าจากนั้นมาเจอโควิดเล่นงาน
ไม่รู้จะทำยังไงเลยยอดขายดิ่งอย่าใช้คำว่าดิ่งเลย
ไม่กระดิกเลยอะขายไม่ได้คือขายไม่ได้เพราะอะไร
ดังนั้นขายของไม่ได้ต้องผันชีวิตมาขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นยาจีนแทนฮะแต่โชคดีมากเลย

ลูกค้าเนี่ยแห่มารับประทานไม่ขาดสายเดี๋ยวฟังจากพี่นัน

ช่วงโควิดเนาะพี่อยู่กรุงเทพค่ะค่ะ
แฟนอยากจะกลับมาอยู่บางแพร

เพื่อนมีที่ตรงนี้ค่ะให้ที่ว่างเนี่ย
ให้เรามาขายของค่ะ

แล้วทำไมถึงมาเปิดร้านเป็นก๋วยเตี๋ยวให้ครับ
ส่วนก๋วยเตี๋ยวนี่คือเราทำเป็นอยู่แล้วค่ะ
ค่ะทีนี้ว่าเราช่วงโควิด
เราก็ไม่อยากจะไปหางานที่อื่นทำค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจมาขายก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ดีกว่าค่ะ
แล้วก็ดูแล้วทำเลมันน่าจะได้

นัทพงศ์คุณเชิญไปละมุนลิ้นได้

กลิ่นไหม โทรทัศน์บ้านคุณมีกลิ่นกันแล้วเหรอเนี่ยผมเกิดไม่ทันแล้วล่ะ

ราคามิตรภาพ สามสิบห้า สี่สิบ เท่านั้นเองนะครับ

ก็สามารถที่จะร่วมอุดหนุนให้กำลังใจคนสู้ชีวิตจากสถานการณ์โควิดได้
ไหมไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะตั้งใจเลยจะสั่งเส้นเล็กจะสั่งเส้นหมี่จะสั่งเส้นใหญ่
พอไปเจอเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเออเอานี่แหละ
ได้ได้หมดด้วยความหิวขับไปไกล นะฮะ ครับ